คุณผู้ชมฮะคุณแม่ไม่อยู่ก็เลยให้ลูกสาววัยสิบเก้าขายน้ำกระท่อมแทนฮะ
จริงร้านนี้ก็อาจจะเปิดดึกเปิดดื่นแล้วครับ
ทีนี้สามทุ่มกว่ามีเหมือนคนเป็นลูกค้าเป็นผู้ชายนะ
หมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ลงจากรถ
ปรากฏว่าหญิงสาวสิบเก้าก็คิดว่าเป็นลูกค้า

ผู้ชายคนนี้นะคุณหยิบปืนมาเลยฮะ
เอามาจี้ชิงทรัพย์หญิงสาววัยสิบเก้าปีเลยนะคุณนะ
เป็นโจรละหนึ่งและหลังจากนั้นเป็นจิตจิตอีก
ก็คือขอล้วงเข้าไปในกางเกงล้วงอวัยวะเพศของเธอนะฮะ

ชัดเจนไปล่วง มันนี่เหนื่อยได้เลยแต่ได้ไม่กันนักกัน ใช่
มัน จะไม่ทหารกับตำรวจทหารนะเจ้านี่ ใช้ในขาย
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยนะฮะ
แต่ก็ต้องเซ็นเซอร์ไว้ส่วนหนึ่งนะครับ
ที่ตำบลกระปางอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ประมาณสามทุ่มกว่าของวันที่สี่มีนาคมนะฮะ
คลิปนี้ถูกโพสต์ในโซเชียลเพื่อเตือนภัยโจรหื่นรายนี้
น้องผู้เสียหายเฝ้าร้านอยู่คนเดียวเพราะแม่ไม่อยู่

มาถึงนะก็เอาปืนมาจี้ขอชิงทรัพย์
เธอก็บอกไปเงินทั้งหมดอยู่ในตะก้า
จังหวะนี้คุณโจรจิตรายนี้เอามือจับนอกกางเกงก่อน
แล้วก็ขอล้วงเข้าไปจับภายในกางเกง
หญิงสาวสิบเก้าน้องตาเนี่ยกลัวคุณ

หลังจากที่ล้วงเสร็จถามต่อถามอะไรรู้ไหม

หญิงสาวบอกไม่มีมีเงินเท่าที่มีนั่นแหละแค่นั้นแหละพี่
เธอตกใจมากช็อกทำอะไรไม่ถูกเลยนะฮะ
พอหนูเห็นปืนเขาชักปืนออกมาหนูก็เลยถอยหลังกลับมาแล้วหนูก็ชี้ว่าตรงเนี้ยมี
แล้วเขาก็เดินเข้ามาแล้วก็มาเอาตังค์ไป
เท่าไหร่ แม่นับไว้ประมาณพันสองอะค่ะ ก่อนจะออกไปใช่ ค่ะ เอาหมดเลย อืมแล้วหลังหลังจาก

กล้องวงจรปิดก็เป็นห่วงมากนะฮะคือจริงเนี่ยแม่กับลูกเนี่ยเป็นชาวสุพรรณนะคุณนะ
แต่มาเช่าบ้านเปิดร้านขายน้ำต้มพืชกระท่อมประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้ว

กลางวันก็จะอยู่ที่หน้าร้านส่วนกลางคืนเนี่ย
หากมีลูกค้าโทรศัพท์มาก็จะลงมาเปิดร้านขาย
แต่อันนี้คือมันสามทุ่มกว่าก็จะปิดร้านแล้ว

ทีนี้กลายเป็นอันตรายคุณ

เป็นโจรหื่นที่อันตรายมากนะฮะ
ล่าสุดผู้สิทธิ์ของเราสอบถามคดีนะฮะ
ไปยังภูมิกับการสพกระปางนะฮะ
เพราะว่าแม่ลูกคู่นี้ไปแจ้งความแล้ว

ถึงวันนี้แล้วนะฮะวันที่เก้ามีนาแล้วนะครับ
ภูมิกับการยืนยันบอกว่ายังไม่สามารถจับกลุ่มตัวชายในคลิปได้
แต่ยอมรับว่ามีการนำตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำแล้วรายหนึ่ง
ส่วนรายละเอียดยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ

ชายต้องสงสัยที่เอามาสอบปากคำใช่ชายคนนี้หรือไม่